เป็นวันที่น้องหนูหลายคนต้องเปิดเทอมไปโรงเรียนกันแล้วนะคะ
แม่คนในวงการบันเทิงของเราก็ตื่นเต้นกันไม่น้อยเลยคุณผู้ชม
เริ่มกันที่บ้านนี้เลยค่ะบ้านของคุณแพทย์นับประพาก็เตรียมตื่นแต่เช้า
แต่ก็ยังอยู่ภายใต้มาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าแบบเข้มข้นนะจ๊ะ
อีกหนึ่งบ้านค่ะบ้านของแม่จูนกัสมาคุณแม่ลูกสี่
บอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่ายังไม่ส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ
เพราะว่ายังกักตัวไม่ครบสิบสี่วัน
จะครบสิบสี่วันก็คือวันที่สองกุมภาพันธ์
หลังจากนั้นก็จะไปตรวจโควิดสิบเก้าอีกครั้ง

เพื่อให้มั่นใจก่อนที่จะพาลูกไปเรียนที่โรงเรียนในวันที่๓

ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์อีกทีนึงนะคะ

เตรียมซื้อชุดนักเรียนใหม่ให้ลูกทั้ง๔

บ้านนี้ไม่ติดโควิดสิบเก้านะคะ

ปิดท้ายกับคุณแม่อดีตนางสาวไทยออนอนงปัญญาวงค่ะ

ซึ่งก็กำลังเรียนอยู่ที่สาธิตเกษตรนะคะ
พรุ่งนี้เนี่ยพี่ออนบอกว่าให้ลูกไปเรียนแน่

เรื่องความสะอาดระหว่างอยู่ในห้องเรียนกับเพื่อนค่ะ
วันที่หนึ่งกุมภาก็จะเริ่มเปิดแล้ว
แต่บางทีเราเป็นแม่นะเราก็ยังมีหวั่น

แต่ว่าก่อนเปิดเนี่ยก็จะมีจดหมาย
คือแจกให้เด็กเพื่อที่จะให้ผู้ปกครอง
คือหนึ่งต้องส่งประตูนี้
ต้องนักเรียนแต่ละคนก็ต้องพกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ

คือก็จะมีข้อจำกัดแล้วก็จะบอกว่า
เวลาเรียนแล้วประมาณสองชั่วโมง
เขาก็จะให้เด็กมาทำความสะอาด
ก็คือพกแอลกอฮอล์ไปแล้วก็ทำความสะอาดที่ห้องเรียนอะไร
แต่เขาก็จะแบบว่ามีมาตรการคือให้เด็กนักเรียนเนี่ย
ก็คือหลังจากที่เขาสกรีนห้องแล้วแหละทำความสะอาดห้องแล้วแหละ
พอเด็กไปเนี่ยก็เด็กก็ต้องช่วยกันทำอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆก็ฟังไว้นะคะ เราต้องดูแลเริ่มจากตัวของเราเองก่อนจะได้